ทุกผู้ชมครับชวนกันทำบุญหน่อยนะฮะหลังจากที่ทำบุญกันมานะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
จะนำโคกระบือไปมอบให้กับคนตาบอดและครอบครัวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จำนวนทั้งหมดสี่สิบเอ็ดครัวเรือนโดยจะมอบให้กับครอบครัวละสองตัวนะฮะ
รวมโคกระบือทั้งสิ้นจำนวนแปดสิบสองตัว ซึ่งคนตาบอดและครอบครัวที่เป็นเกษตรกร
จะต้องไม่นำโคกระบือที่ได้รับจากการบริจาคมาเนี่ยไปฆ่าหรือว่าไปขายนะฮะ
แต่สามารถเลี้ยงไว้เพื่อการใช้งานหรือเลี้ยงไว้เพื่อการขยายพันธุ์ได้เท่านั้นนะครับ
การถ่ายชีวิตโคกระบือเพื่อนำไปมอบให้กับคนตาบอดและครอบครัว
นับได้ว่าเป็นมหากุศลนะครับนอกจากจะได้ช่วยชีวิตสัตว์แล้ว
คุณผู้ชมยังได้ช่วยคนตาบอดและครอบครัวมีงานทำแล้วก็มีรายได้อีกด้วยนะครับ
ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็เลยอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
คุณผู้ชมสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี
เลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก แปด ศูนย์ ห้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์
ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ ส
คือโคเนี่ยนะคะราคาประมาณตัวละสามหมื่นบาทกระบือราคาประมาณตัวละสามหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งคุณผู้ชมจะร่วมถ่ายชีวิตโคกระบือทั้งตัว
หรือจะร่วมบริจาคสมทบทุนเป็นบางส่วนตามกำลังจิตศรัทธาของคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ
หรือถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนมีโคกระบืออยู่แล้วและอยากบริจาคให้สมาคมโดยตรง
สามารถแจ้งรายละเอียดไปได้เลยนะคะทางสมาคมจะเดินทางไปรับโคกระบือถึงที่อยู่ของคุณผู้ชมเลยค่ะ